คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เราเล่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุมา
ก็มีคนเจ็บคนรอดแต่เหตุการณ์นี้ไม่รอดจริงค่ะ
สามีภรรยาคู่นี้เขาขับรถมาเพิ่งกลับจากบ้านแม่

ปรากฏว่าสภาพรถเป็นแบบนี้ไปชนอัดกับเสาไฟ
และเชื่อไหมว่าคุณที่ไปบ้านแม่เพราะอะไร
ไปเอาผักชีบ้านอยู่ไม่ไกลกันนะคุณ
จากบ้านของเขาไปที่บ้านแม่เขาสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง
แต่ขากลับไม่รู้อะไรตัดหน้าเหมือนกันนะ
ไปเอาผักชีแต่กลับไม่ถึงบ้านครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าทั้งคู่เสียชีวิตนะคะ
สภาพรถมันยับพังแบบนี้อัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้า

หลังจากที่เกิดเหตุนะตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชรเนี่ย
แล้วก็แพทย์เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
เจอรถแอคคอร์ดสีขาวคันนี้ชนกับเสาไฟอะ
แถบด้านซ้ายอัดพับยับเข้ากับเสาไฟฟ้าโอ้โห
แล้วในรถค่ะเจอผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
เป็นสามีภรรยากันนะคะคนขับเนี่ยคือ
นายอาชวีวัฒน์กิจจาแล้วก็คนที่มาด้วยเป็นภรรยาค่ะ
คือนางสาวกันอมนนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมพี่สาว
พี่สาวของฝ่ายชายบอกว่าเนี่ยน้องกับภรรยาเนี่ย
ขับรถออกจากบ้านนะจะไปเอาผักชีที่บ้านแม่
นี่ก่อนจะถึงบ้านอีกนิดเดียวเองมากลายเป็นเหตุสลด
สุดท้ายกลับไม่ถึงบ้านนะคะ
ไปบ้านแม่อืมไปเอาอะไร
แล้วเห็นน้องว่าไปเอาผักชี
จากที่เกิดเหตุไปถึงบ้านไกลไหมพี่สาว

นี่ไงคะทีนี้ก็เลยต้องมาดูร่องรอยบนถนน
มีอะไรบ้างคือตำรวจเขาก็ตรวจสอบนะห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักยี่สิบเมตรได้เนี่ยก็จะมีรอยที่เป็นรอยรถ
เสียหลักรอยเบรกจากเลนซ้ายเข้าไปในเลนขวาเป็นทางยาวเลยค่ะ
แล้วด้านซ้ายของรถก็ไปฟาดกับเสาไฟ
จนทำให้เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะคะ

วัยรุ่นที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็บอกว่าเขาได้ยินนะ

พอหันไปดูก็เห็นว่ารถชนเสาไฟฟ้าแล้ว
แล้วไม่เห็นมีรถออกไปจากที่เกิดเหตุ
นั่นแปลว่าอะไรเอ๊ะไอ้เสียงบีบแตรนั้น

ค่ะทีนี้หลังจากสอบสวนนะคะ

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยนำศพ
ส่งที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรชนะสูตรต่อไป
เดี๋ยวประสานญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
วัยรุ่นที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่เห็นรถออกจากจุดที่เกิดเหตุ
แล้วว่าคู่กรณีอาจจะไม่ใช่รถหรือเปล่า
หรือจะมีอะไรอย่างอื่นเดี๋ยวต้องไปไล่ดูนะ
ว่าจุดตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่านะคะ
แต่สลดจริงฮะไปเอา ผักชีบ้านแม่แล้วกลับไม่ถึงบ้านตัวเอง นะครับ ใช่ค่ะอืม